ไปดูอีกหนึ่งจอมยุทธที่เขาปลูกผักแบบเกษตรผสมผสาน
แล้วก็เป็นที่ยอมรับของชาวบ้านนะคะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่สอบ้านสวนผักจังหวัดสิงห์บุรี

ถูกต้องแล้วเป็นเกษตรกรยุคใหม่ ที่นำ เทคโนโลยีมา ใช้ เป็น ก็ดินถม ไอเฮด นะคร
แล้วก็ มีการทำการเกษตร แบบผสม ผสาน จนเป็นที่ยอมรับอันนี้ อันนี้ก็เป็นก้ากระหล่ำที่เราจะ
รวมถึงนำไปปรับประยุกต์จนประสบความสำเร็จค่ะ
ที่นี่คือ สอบ้าน สวนผัก แปลง เรียน รู้ เราหยุดไปพักนึงเพราะว่าระบบ ไฟ ไฟฟ

ค่ะที่นี่บอกพี่กัดนิดนึง
อยู่ที่หมู่สามตำบลคอทรายอำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ประธานวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้คือคุณสมศักดิ์ปลื้มบุญนะคะ
เป็นทั้งประธานวิสาหกิจชุมชนและเป็นเจ้าของสวนด้วย
เล่าให้ฟังบอกที่นี่ทำการเกษตรตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่บนพื้นที่หกไร่
คือปลูกทั้งพืชผักผลไม้ยืนต้นแล้วมีการขุดสระกักเก็บน้ำ
และ สร้างที่อยู่อาศัยตามหลัก เศรษฐกิจ พอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย อะ ทุกวันไหมคะตลาด ล่องไปเลยครับ
สิ่งที่เขามุ่งเน้นก็คือปลูกพืชผักปลอดภัยเป็นหลักเลยนะคะ
และ ไม่ใช่แค่ นั้น นอกจาก เก็บพืชผลผลิต ไป กินแล้วเนี่ย นะคะ ก็ดิน ถม เฮดนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ เป็นก้ากระหล่ำ ที่เรา
ยังเป็นจุดเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตและปลูกพืชผักปลอดสารพิษเป็นอย่างดีค่ะ
คนในพื้นที่คนต่างพื้นที่สนใจมาดูงานอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ซึ่งมีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วย
คนยุคใหม่เนี่ยนิยมทานพืชผักผลไม้สดปลอดสารพิษใช่ไหม
ก็เลยเป็นที่สนอกสนใจอย่างมาก
ตลาดก็ต้องการอย่างมากเหมือนกัน
คราวนี้ พื้นที่อื่นเขาอยากทำบ้าง
เขาก็มาดูงานแล้วก็นำไปปรับประยุกต์ใช้
ทำให้แต่ละคนก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมากเช่นกัน
ใครที่สนอกสนใจพี่เขายินดีเลยนะคะที่จะให้ข้อมูล
สามารถติดต่อสอบถามไปได้ตามหมายเลขที่ขึ้นตรงนี้
หรือเข้าไปดูในเฟซบุ๊ก สอ บ้านสวนผักได้ บันทึกให้เรา มาครับตอนนี้
ศึกษาดูงานกันได้ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ